เอาไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะคนบันเทิงออกงานบ่อยเนี่ย
มันก็ทรงมันก็ซ้ำกันบ้างเพราะแฟชั่นมันก็มีอยู่แค่นี้วนไปวนมา
ล่าสุดนะคะคุณใหม่ดาวิกาโดนอีกแล้วบอกว่าหืมใหม่จ้า
คือจะใส่ชุดซ้ำกันว่าไม่ได้เลยอย่างนี้
คือชุดสวยไงคนสวยก็ใส่ก็ได้
เขาบอกว่าใหม่เนี่ยครองตำแหน่งสาวฮอตนะคะ
ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นซะหมด
ใหม่ดาวิกาล่าสุดมีชาวเน็ตตาดีคุณนำภาพที่เจ้าตัวเนี่ย
ชุดเดรสสีดำชุดเดียวกันเลย
พอดีเป๊ะนะกับคุณปอยตรีชดามาเทียบความปังจนกลายเป็นประเด็นค่ะ
งานนี้สาวใหม่เองก็บอกว่าจริงก็ไม่ซีเรียสนะคะคุณพี่ค่ะ
มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขำซะมากกว่า
พร้อมกับยอมรับด้วยว่าเธอเริ่มชินกับประเด็นแบบนี้
ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็บ่อยแล้วเบื่อ
เนื่องจากว่าเจ้าตัวโดนเปรียบเทียบกับนักแสดงคนอื่นมาตลอดค่ะ

เป็นเรื่อง ที่เจออยู่บ่อยของดาวิค่ะ
เขาทำมาไม่กี่ตัวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วแบบมันสวยมันก็ซ้ำได้
มันไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบฉันจะไม่ใส่ชุดซ้ำใครนะอะไรอย่างนี้ไม่ค่ะ
หมายว่าอย่าซีเรียสกันเลยค่ะอย่าแบบถึงขั้นแบบโอ้โหจะเป็นจะตายอะไรอย่างนี้
หมายว่าเอาเป็นความสนุกสนานความสุขของคนที่สนใจในด้านแฟชั่นแล้วกันนะคะ
ใหม่มีข่าวเปรียบเทียบแบบหลายคนมากในวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่อนข้างจะชินแล้วและชิล
ไปดูกันที่ฝั่งปอยตรีชดากันบ้างนะคะก็มีความเห็นไม่ต่างกันนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องของการใส่ชุดซ้ำกันของดาราเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างที่สาวใหม่บอกแหละบางทีบางยี่ห้อเขาก็ออกแบบมาไม่กี่ตัวหรอกค่ะ

คิดว่าการใส่ซ้ำกันเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาปอเองก็ไม่ซีเรียสไม่ถือถ้าจะต้องใส่ซ้ำใครอะค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาและชินแล้วค่ะอยู่ในวงการสิบกว่าปีโดนตลอดเวลาน่ารักดี
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเจอบ่อยในวงการบันเทิงแบบนี้ที่น่ารักดี
เป็นเรื่องธรรมดาที่ดาวิต้องเจอแล้วก็ที่ตรีชะต้องเจอ
คือนางหันชื่อตัวเอง